เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะเวลาประมาณสามทุ่มครึ่ง
เกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านพักคนงานนะคะ

และมีผู้เสียชีวิตด้วยจากเหตุการณ์ครั้งนี้หนึ่งคนค่ะ
วันนี้นะคะรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลค่ะ
ได้เข้าตรวจสอบบ้านพักคนงานที่เกิดเหตุ
ก็คือบ้านพักของคนงานบริษัทอิตาเลียนไทย
หลังจากที่เกิดเหตุเพลิงไหม้เมื่อคืนที่ผ่านมา
และเบื้องต้นคาดว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากการลอบวางเพลิงนะคะ
พลตำรวจโทสานิทมหาธาวรรักษาราชการแทน
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานเดินทางเข้าตรวจสอบ
บริเวณบ้านพักคนงานบริษัทอิตาเลียนไทย
เดเวลลอปเมนต์จำกัดมหาชนในซอยประชาอุทิศแปดย่านดอนเมือง
ซึ่งเกิดเหตุเพลิงไหม้เมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ
จากการสอบปากคำพยานที่เห็นเหตุการณ์เชื่อว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีคนลอบวางเพลิง
พยานอ้างว่าพบเห็นเพื่อนคนงานคนหนึ่งดื่มสุรา

จากนั้นจุดไฟเผาบ้านพักแล้ววิ่งหลบหนีไป
ซึ่งขณะนี้ตำรวจได้นำตัวพยานมาสอบปากคำเพิ่มเติม
และเร่งติดตามตัวผู้ที่คาดว่าจะก่อเหตุมาสอบสวนค่ะ
เหตุเพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมา
ทำให้แรงงานเป็นคนไทยเสียชีวิตหนึ่งคน
ขณะที่บ้านพักคนงานได้รับความเสียหายประมาณสองไร่
มีผู้เดือดร้อนกว่า เก้าร้อย คนค่ะ
ขณะที่สำนักงานเขตดอนเมืองได้จัดเจ้าหน้าที่
นำอาหารน้ำดื่มและก็ของใช้ที่จำเป็น
ช่วยเหลือแรงงานตามระเบียบของกรุงเทพมหานครแล้วค่ะ